ส่วนที่ลำปางนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับอายุสามสิบห้าปีถูกไฟคลอกแล้วก็เสียชีวิตอยู่ทางอยู่ที่กลางป่านะฮะ
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาให้ชัดว่าฆาตกรรมหรือว่าอุบัติเหตุ
เพราะว่ามันก็มีสิ่งที่เป็นพิรุษอยู่นะครับน่าสงสัยอยู่
ผู้ชายคนนี้ถูกไฟคลอกเสียชีวิต ถูกพบศพเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
ในพื้นที่บ้านหลวงหมู่เจ็ดตำบลนาศักดิ์อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ
สพแม่เมาะก็ไปพิสูจน์หลักฐานนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อนายสุวรรณซองเงินอายุสามสิบห้าจุดพบศพอยู่ในเขตไร่ข้าวโพดของผู้ตายนะฮะ
อยู่บนม่อนป่าแดงท้ายหมู่บ้าน ห่างจากตัวหมู่บ้านสักสองกิโลเมตร
สภาพศพนอนคว่ำหน้าอยู่บนกอไผ่ที่วางสุมรวมกันกับกิ่งไม้
ทั่วร่างกายถูกไฟคลอกทั้งตัวเลยที่ท้องนะฮะมีไส้ทะลักออกมาด้วย
คือสภาพเนี่ยขึ้นอืดแล้ว ส่งกลิ่นเหม็นคล้าคลุ้งไปทั่วบริเวณเลย
พบศพเนี่ยคือบ่ายวันนี้แต่เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ส่วนที่กองกิ่งไม้ไผ่มีร่องรอยการถูกเผาเสื้อผ้าของผู้ตายก็ถูกไฟไหม้จนหมด
ใกล้กับศพมีมีดอิโต้ตกอยู่แล้วก็ถัดอีกสักหนึ่งร้อยเมตร
มีอุปกรณ์ตกปลาวางอยู่นะอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำของผู้ตาย
นายเลิศรินปัญโยอายุหกสิบแปดเป็นอาของผู้ตายบอกว่าช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสองมิถุนา
ผู้ตายบอกกับพ่อว่าจะไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่หลวง
หลังจากนั้นพอออกไปแล้วก็ไม่กลับมาที่บ้านเลยญาติญาติก็ช่วยกันออกตามหา
กระทั่งบ่ายวันนี้มาเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดอยู่ริมถนนไร่ข้าวโพด
แล้วก็มีอุปกรณ์ตกปลาอยู่ข้างรถนะครับก็เลยออกเดินหากัน
โอ้โหแล้วก็พอมาเจอเนี่ยคือพังงะเลยฮะเพราะว่ามาเจอในศพนี่แบบเหม็นขึ้นอืดเลย

ลงไปหันกลับขึ้นมาหันมันดำๆแดงๆก็มันเป็นอย่าง เดินเข้าไป
ต่อก็ประมาณ สามวันนี่ก็

คือคุณอาของผู้ตายนี่เขาก็เชื่อว่าหลานชายอาจจะเป็นลม
หรือไม่ก็ถูกไฟคลอกช่วงที่เอาน้ำมันเนี่ยไปราด
เพื่อจะเผากอไผ่เพื่อจะจุดไฟอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะโดยนิสัยส่วนตัวแล้วหลานเป็นคนดีไม่มีเรื่องบาดหมางกับใคร
ยังเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการฆาตกรรม
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องฆาตกรรมทิ้งนะครับ
เดี๋ยวต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน
แล้วก็ตรวจสอบพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าพอไปดูจากจุดที่พบศพมันมีสิ่งที่น่าสงสัยอยู่หลายอย่าง
อย่างเช่นถ้าผู้ตายจะแบบพยายามจะจุดจะก่อกองไฟ
แล้วก็ล้มลงไปแล้วถูกไฟคลอกจนตายอย่างนี้

อันนี้มันเหมือนกับนอนอยู่บนกองไผ่ที่จุดไฟเฉย
ไม่มีร่องรอยการดิ้นแบบทุรนทุราย
แล้วก็ยังพบบาดแผลที่ขาของผู้ตาย
ซึ่งยังระบุสาเหตุไม่ได้ว่าถูกสัตว์แทะ
หรือว่าเป็นร่องรอยการถูกทำร้ายก่อนจะตาย
เดี๋ยวรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ